เหตุยิงกันอีกสักหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้หลายคนตกตกใจกันไป
ใครที่อยู่แถวเพชรเกษมสี่สิบแปดเนี่ยค่ะโอ้โหยกมืออุดหูแทบไม่ทัน
เสียงปืนรัวขึ้นมาเป็นสิบยี่สิบนัดเลยนะคะ

นั่นน่ะสิคือเป็นกลุ่มวัยรุ่นเขาบอกเขานั่งดื่มกินกันอยู่
แล้วอยู่ก็มีใครไม่รู้แหละแต่เขาคุ้นหน้าว่าน่าจะเป็นลูกน้องเสียโป้
ที่เคยเป็นคู่อริกันมาก่อนอะ เสียโป้มาอีกแล้ว เสียโป้มาอีกแล้ว
เพิ่งจะมีเรื่องกันไปที่ต่างประเทศ ที่ลาว เพิ่งจะโดนเขารุมกันไป มาเกิดการเข้าอีกแล้วนะคะ
ก็บอกว่าน่าจะเป็นคู่อริที่เป็นลูกน้องเสียโป้
เอาปืนมาแล้วก็ไล่ยิงกลุ่มเขาน่ะยี่สิบนัด
โอ้โหบาดเจ็บกันไปยกใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ในซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดหน้าวัดจันทร์ประดิษฐาราม

มีนายวิทยาบัวเทศคนนี้โดนยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้าย

มีนายพิชิตม่วงงามถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัด

เจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมเนี่ยสิบสี่ปลอก

ก็ไปแจ้งคงแจ้งความกันเรียบร้อยตกบ่ายที่ผ่านมานี้ค่ะ
พนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญก็เลยไปสอบปากคำคนในเหตุการณ์

วันเกิดเหตุนั่งโก๊งเล่ากันอยู่กับแก๊งเพื่อนแล้วก็มีพี่ชาย
อยู่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา เจ็ดแปด คันเลยนะคะ
แต่จำสี่ตัวท้ายได้คือเจ็ดห้า
ขับผ่านหน้าวัดที่กลุ่มพวกเขานั่งอยู่
ขับเลยไปห้าสิบเมตรค่ะ
แล้วอยู่กลุ่มวัยรุ่นที่ขับผ่านไปอะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าปั้งปั้งสองนัด
เขาก็เริ่มหันไปมองแล้วนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
พอยิงปืนขึ้นฟ้าเสร็จปุ๊บโอ้โหลดปากกระบอกปืนมาที่กลุ่มพวกเขา
แล้วยิงเลยค่ะเขาบอกว่าเท่าที่เขาเห็นเนี่ยนะ

ยิงกันมาเนี่ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ยประมาณกว่ายี่สิบนัดได้
ก็โดนนายวิทยากับนายพิชิตเข้าไปนะคะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันไป
สำหรับสาเหตุเขาบอกว่า น่าจะเป็นกลุ่มคู่อริที่มีเรื่องกัน
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คือเรื่องเป็นแบบนี้

นายวิทยาที่ว่าโดนยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายกับที่ สะบักเนี่ยนะคะ
โพสต์ในเฟซบุ๊กทำนองตำหนินายอภิรักษ์ชัดอานนท์
หรือเสียโป้นั่นเอง
ที่ไปปล่อยให้พักพวกของเขาที่เป็นลูกน้องเสียโป้
ถูกทำร้ายขณะเดินทางไปที่สปลาวและไม่ดูแล

ก็พาดหัวใหญ่โตเลยค่ะกลุ่มเสียโป้ถูกรุมกระทืบจากวัยรุ่นลาว
เป็นร้อยคนอะเออนั่นแหละสืบเนื่องจากเหตุการณ์นั้น
นายวิทยาก็เหมือนไปโพสต์ตำหนิด่าเสียโป้เอาง่ายว่าแบบ
ทำไมปล่อยให้ลูกน้องโดนลุมกระทืบทำไมไม่ดูแล

หลังจากนั้นลูกน้องเสียโป้ก็โทรกลับมาหาวิทยา
โทรมาด่ากลับแล้วก็บอกให้ลบโพสต์ลบคอมเมนต์เอาไว้
ถ้าไม่ลบจะไม่ดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลของคนที่ได้รับบาดเจ็บนะ

แล้วก็เกิดเป็นเหตุกระหน่ำยิงขึ้นนี่แหละค่ะ

คือว่ามันลงมาจากรถมอไซค์มาหลายคันใช่ไหมพี่

แต่มีรถมอไซค์อยู่คันหนึ่งครับของผู้ก่อเหตุครับผม
ตาร์ทรถไม่ติดครับเลยทิ้งรถทิ้งไว้ที่นี่
ส่วนน้องสาวนายวิทยาที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่านะคะ

จนกระทั่งเจอพี่ชายเธอนั่งกินเหล้าอยู่หน้าวัด
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่อย่างที่เล่ากันไป
ทีนี้มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงนายถวินกอบยี่นะคะเขาบอกว่า
โอ้ยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ยิงกันตั้งกว่ายี่สิบนัดแล้วก็ขี่หลบหนีเข้าไปในซอย
แต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่คนร้ายขี่ออกไปไม่ทันเพราะว่ารถมันล้มก็เลยทิ้งเอาไว้ให้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้ทางคดีเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์ผู้กำกับการสนภาษีเจริญ
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์บอกว่าตอนเช้ามีการประชุมแบ่งงานกันแล้วเพื่อเร่งรัดคดี
มอบให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำผู้เสียหายที่บาดเจ็บทั้งสองคนอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
ส่วนพยานที่เห็นเหตุการณ์มีการพูดคุยกับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวจะต้องเชิญมาให้ปากคำประกอบคดี
สั่งการชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
หาทั้งหัวกระสุนปลอกกระสุนไล่ดูภาพกล้องวงจรปิด

แต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดตัวบุคคลหรือว่าจำนวนผู้ก่อเหตุได้
เพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันก็ดึกแล้วแล้วก็มันค่อนข้างมืดด้วย
สำหรับข้อมูลที่กลุ่มผู้เสียหายให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นคู่อริที่ว่าเป็นลูกน้องเสียโป้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าขอตรวจสอบก่อนว่าใช่หรือเปล่า
ก็เลยยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกหรือว่า
หมายจับใดให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหรือสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก็ต้องขอเวลาเก็บข้อมูลอีกหน่อย